วันนี้เราจะมาตามหางิ้วตัวจริงครับ

เราต้องเชิญล่ามมาหน่อยนะครับ
คำว่าง่วงนอนภาษาจีน

แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมพูดว่าอะไร แล้วแหเรามีแล้ว โถ โถ โถไอ้ทีมงาน เขาพอฟังรู้เรื่อง นั่นมันรถอะไร

เขาเขียนข้างรถว่ารถม

มหาสนุก
สวัสดี ครับ สวัสดี ค่ะ

รายการรถ มหา สนุ ก รถ มหา สนุก
ณวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการ
การกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตครับ

สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ

คุณจ๊อบนิธิคุณต้นหอมและคุณเสนาหอย
แม่มายืนเรียงกันแบบนี้นะครับ
ถือเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่ามาพร้อมกันเลยนะครับ

ไม่มีแม่ก็จ๊อบหอมหอยไง

เป็น มานี่ หอม อ่า อ่าอ่า
อยู่กลางกลางอะ เริ่มอยากรู้แล้วอะ เนี่ย หอย จ๊อบหอม ไม่ดี
เอากลับไปยืนที่เดิมกลับไปยืนที่ที่ไป

ว่าเขาจะมีโอกาสทำแจ็คพอตของเราแตกหรือไม่
เชิญทั้งสามคนเข้าประจำที่

ช่วงคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้องถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
แน่นอน ดารามหาสนุกของเราจะต้องทายครับ
เพราะว่าเป็นบุคคลมหาสนุก
บุคคลมหาสุขบุคคลนี้จะเป็นใครทำอะไร
ยังไม่บอกมาพบกับบุคคลท่านนี้เลยครับ
ไม่มีพูด ไม่มีอะไรเลยอืม
ให้ทายเลยทันทีครับ ค่ะ

ท่านมีอาชีพการงานเกี่ยวกับอะไร
แต่ผมจะบอกให้ฟังบอกใบ้ให้นิดนึง

ท่านเกี่ยวข้องกับการหยุดครับ
ระหว่างหนึ่ง ตำรวจจราจร

หรือสาม กรรมการตัดสินกีฬาค่ะ
คุ้นละเริ่มหน้าคุ้นละเริ่มหน้าคุ้นกันละ

เท่าที่ดูเนี่ยลักษณะหน้าคล้ายๆอาจารย์มารุตบุญนาคมากเลย
อ่า ผมดูแล้วเนี่ยกรรมการตัดสินกีฬาก็น่าสนใจ

ทรงแบบนี้นะคะเท่าที่หอมได้คุ้นเคย
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าทรงแบบจะเป็นลูกค้าหอมเยอะมาก เป็นลูก
มีสองอาชีพที่ทรงแบบนี้เลยคือเป็นผู้ประกาศ
จะประกาศอะไรแบบข้อมูลทางแบบท้องถิ่นภูมิภาค ให้ความรู้นะ คะ เอ อ
กับกรรมการตัดสินกีฬาจะทรงแบบนี้เลย
ก็เลยมองเป็นสองอย่างเนี้ยค่ะ ครับ

ผมบอกผมมาที่นี่ผมมารายการนี้บ่อยมาก

อยู่คุณคุณมาจัดทำรายการที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์

เขาจะทำอะไรเป็นไปไม่ได้

ถูกครับเขาเป็นตำรวจจราจร
ใช่เขาคือตำรวจจราจรแน่

ไม่รู้มีอะไรมาเข้าหูผม อ่า อ้าวเนาะ

สามครับ ขอบใจนะ
เอาล่ะครับตอนนี้นะครับ

คุณต้องทายแล้วว่าบุคคลท่านนี้
ท่านมีอาชีพเกี่ยวกับด้านไหน

แม้แต่สนทนาสักคำหนึ่งก็ไม่ ได้เหรอ ไม่ ได้

ผม ผมขออย่างได้ไหม อ่า

เขายกมือสักนิดหนึ่งได้ไหม

นี่ไงยกมืออันดับ

พี่หอยยังทายว่าเป็นตำรวจจราจรอยู่

ส่วนอีกสองท่านบอกเป็น

เอาล่ะครับเรามาฟังเฉลยกันเลยดีกว่า

ระหว่างจราจรผู้ประกาศหรือกรรมการตัดสินกีฬาครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เฮ้ย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
นี่เฉลยแล้วนะครับ
พ่อก็คือผู้ประกาศคุ้นเคยกันดี
ขอชื่อพ่อเต็มๆด้วยเสียงของพ่อเองเลยครับ
ผมนายประพันธ์ หิรัญพฤกษ์
เป็นผู้ประกาศของสถานีวิทยุกระจายเสียง

ปัจจุบันนี้เกษียณแล้วนะครับ

เป็นผู้ประกาศตั้งแต่ สอง
ครับวันนี้ขอบคุณพ่อมากๆเลยนะครับ
ที่ให้เกียรติมานะครับพ่อครับ
เรียบร้อยไปแล้วมีคนได้คะแนนสองคนด้วยกัน
นั่นคือพี่ต้นหอมกับพี่จ๊อบคนละหนึ่งคะแนน

เพราะว่าพวกคุณนะครับเหล่าบรรดาดารามหาสุข

ซักถามให้รู้ให้ได้ว่า

คือตัวจริงแต่จะเป็นอาชีพอะไรนั้นสักครู่

เราต้องเชิญล่ามมาหน่อยนะครับ
คำว่าง่วงนอนภาษาจีน

ฟังรู้เรื่อง แล้วแหเรามีแล้ว
โถ โถไอ้ทีมงาน

ละครับมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ

วัฒนธรรมของไทยเราเนี่ย
เป็นวัฒนธรรมที่ผสมภาสัง

หนึ่งในนั้นก็คือชาวจริงครับ
เพราะฉะนั้นมันมีชิงลาปะอย่างหนึ่ง

งิ้วตัวจริงครับผม

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

มาพบกับปริศนาทั้งสามท่านเลย
วันนี้มากันถึงสามหน่วยด้วย
กัน หมายเลขหนึ่ง จูล่งครับ

หมายเลขสองโจโฉ
และหมายเลขสามแม่นางเจ้าเสียน
งเตียง เตียง น่า
แต่คือต้องขอโทษด้วยบางท่านนะครับ

เราต้องเชิญล่ามมาหน่อยนะครับ
เรียนเชิญพี่เต็กครับ

คอยแปลนิดนึงครับเดี๋ยวต้องมีการส่งสาร
เพราะว่ารอบแรกเราจะให้ดารามหาสนุกนั้นได้ซักถามนะครับ

ว่าใครทำอะไรอยากถามอะไร
เดี๋ยวมีพี่เต็กแปลให้นะครับ

มีเรื่องเปาบุญจิ้นสลับโอรสกับแมว

อ่าเลือกเป็นจอมทัพเต็กเชงครับผม ครับ
จอมทัพเต็กเชงอันนี้ต้องแปลครับ

有三国，有德清，有杨家，杨家将。
มีสามก๊ก มีจอมทัพเป็กเคงแล้วก็มีขุนศึกตระกูลหยาง

อยากถามทั้งสามเบอร์ครับ
ใช้อะไรล้างหน้าครับ

มึงตานาเองหรือตัวเองมีไกซอยมิน เองเสีย

แหมพูดซะยาวแหมสบู่
ใครจะรู้ว่าเขาโกหก

พูดคำว่าอาย

เบอร์สอง เบอร์สาม ขอล่ามด้วยครับ ล่ามทำไม อ่าล่ามเขาทำให้แล้ว เอาสิ ล่ามแหละที่เป็นตัวจริง หมายเลขหนึ่งคะซุนหงอคงแป

อะครับแต่ไม่รู้ว่าจะกี่แบบ แปลงได้เยอะครับแต่ไม่รู้กี่แบบครับ แล้วหมายเลขสองหนุมานแปลงร่างในกี่ แบบ คนละ เรื่องคนละเรื่องนะ ยังไม่มีหนุมานเออ เบอร์สามครับ เครื่องประหารอะไรที่อยู่ในศาลไข่ฟง
ประหารหัวมังกร หัวเสือ แล้วก็หัวสุนัข
นี่ เบอร์สาม

ครับ เอาแล้ว หมายเลขสองให้บอกเครื่องดนตรี

คำว่าง่วงนอนภาษาจีน

แต่ว่าให้พูดให้พูดเขาจะ
แล้วแหต้องมีล่ามโถ
โถ โถไอ้ทีมงาน
ไม่เขาฟังได้แต่ เขาพูดไม่ ได้ ไงทำให้มันดู ยาก
แม้บอกง่วงไงตอบเฉยเลย

ตอนนี้จะต้องให้ดูสาธิตสักเล็กน้อยก่อน
เริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับ

มาแล้วมาแล้วหมายเลขหนึ่งไปแล้ว
ต่อไปปีกหมายเลขสองครับ

เจ้าหน้าที่
เปิดสาย
หากนั่งศาลเจ้าหมดทาง
แก้ไข คนหน้าเหล็ก

โจโฉ เวอร์ชันภาษาไทย

เอา มาถึงหมายเลขสาม
ครับ

相依。
呀。

ง

多情。
โอ้ย
หาย

合家平安。
เหมือนปิดลงนี้ครับมีอวยพรใช่ไหมครับ

อ่าเขาส่งท้ายขอบคุณแล้วก็อวยพรเป็นไง

ใครคือ งิ้วตัวจริง ยืนยัน

โอ้เอาแล้ว

เชื่อว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองคืองิ้วตัวจริง
ในขณะที่คุณจ๊อบบอกสองกับสามเนี่ยชัดเจน

คือเบอร์สองเนี่ยถึงแม้เขาจะตอบข้อมูลมั่วๆมา
แต่ว่าการร้องเขานี่ผมทำให้ผมเชื่อได้

เพราะว่าเบอร์สามถูกต้อง

ทำไมหอยกับหอมคิดเหมือนกัน

ส่วนผมบอกเลยเบอร์สามเนี่ยไม่มีทางเลย
เพราะว่าเขาตกหลุมผมในการที่ผมใช้คำถามจิตวิท

เขาตอบมาโดยที่เขาไม่ต้องใช้ล่าม

ผมบอกเลยว่าเบอร์สองยิ่งไม่ใช่ใหญ่
เพราะว่าสิ่งที่เขาตอนเริ่มร้อง

การร้องงิ้วจะต้องมีขึ้นจังหวะสักนิดหนึ่งก่อน

ยกเว้นเบอร์สองเบอร์สองร้องเลย
ไม่รอแบบตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั

อ้าวตอนนี้ยังไม่รู้นะครับใครผิดใครถูก

แต่ละท่านนะครับปริศนามหาสนุกของเรา
จะมาโชว์ความสามารถพิเศ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พักสักครู่ครับ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้ สอง คะแนน
กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ

วันนี้ต้องมาชมความสามารถพิเศษ

แน่นอนครับมีโชว์ที่

อาจจะทำให้คุณหอยกับคุณหอมนั้น

ที่ดังมากเหมือนกัน แต่มันจะเกี่ยวข้องกับงิ้วหรือเปล่ามาพบกับโชว์หนึ่งครับใช่ค่ะ
ชุนละมุนหนึบหนับสลับหน้าฟูฟู
โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โฮ

สุดยอด
ขอบคุณคณะหน้ากากด้วยนะครับ
และก็ขอเรียนเชิญปริศนาหมายเลขหนึ่ง

ขอบคุณนักแสดงทุกคนครับ
ฝึกนานไหมครับ นานครับ
นานกว่าจะเนียนได้ขนาดนี้
เพราะว่าเร็วแล้วก็เนียนมากเลย
สมัยก่อนมีไม่กี่คนที่ทำได้ในโลกนะ อ้าว ใช่
เป็นว่าวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่มาโชว์ให้เราดู
จะ เกี่ยวข้องกับงิ้วหรือไม่ตัดสินใจเองนะครับ ค่ะ

เชิญไปพักผ่อนก่อนครับเชิญไปพักผ่อนก่อน
มาพบกับโชว์ที่สองดีกว่า
เป็นโชว์ที่เรียกว่าโอ้โหอาจจะเมาได้

เพราะว่าเป็นโชว์ที่มีชื่อว่า
จับโป้ยจิ้วหรือเหล้าสิบแก้วครับ

เอ้ามาเลยถามเลย
เมื่อกี้เครื่องดนตรีที่ตีเนี่ยมันคือขิมจีน

แล้วทำไม ถึงชื่อ ใช่ ฝึกนานไหมทำไมถึงเลือกเล่น ดนตรีนี้
อยู่โรงงิ้วอะครับก็ทำหลายๆอย่างครับผม

อยู่โรงงิ้วทำหลาย ๆ อย่างครับผม

คุณจะพยายามเบ้ความคิดของพวกผมไม่ได้หรอกครับ

ปริศนาหมายเลขสองให้ไปพักก่อนเลยครับ

อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับงิ้วเลย
เบอร์สามของเรากับเพลงที่ชื่อว่า
月亮代表我的心。
พระจันทร์แทนใจครับ
ขอบคุณครับ
你问我爱。
有多深，我爱你有几。
分，我的心也真，我的。
爱也真，月亮代表我的。
深深的一段。
ชี เจ้า
我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去。
一想，你去看一看，月亮代表我。

พูดไทยได้บ้างไหมคะ บางคำ บางคำ
บางคำโอเคไหมน่ารักไหม แปลงหน้า น่ารัก
สวยมากนะเชิญเลยดีกว่าปริศนาอีกสองท่านบนเวทีเลยครับ
เอาล่ะครับ ให้วิเคราะห์ดีกว่าครับหลังจากชมความสามารถพิเศษของทั้งสามท่านแล้ว
ก้ำกึ่งว่าเหมือนจะแบบไม่มีใครที่เป็นงิ้วจริงๆ

เมื่อกี้ตอนที่ผมวิเคราะห์คือผมไม่ ไม่เชื่อว่าทั้งสามคนนี้เป็นงิ้วเลย

แต่พอเขา ทั้งสามคน ได้แสดงความสามารถพิเศษ ค่ะ
ตอนนี้ผมขอกลับคำครับ ว่าเขาคืองิ้วทั้งสามคนครับ

เอาละวิเคราะห์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
คราวนี้สามคนจะต้องตอบแล้วว่าใคร คืองิ้วตัวจริง
ถ้าพร้อมแล้ว ยกครับ

มีหอยคนเดียวนะครับซึ่งไม่มีคะแนนเลย

ชูแผ่นป้ายขึ้นมาว่าเชื่อว่าเป็นหมายเลข สาม เบอร์สาม
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าความสามารถของเบอร์หนึ่งและเบอร์
มันดูความสามารถที่เขาเป็นจริงๆนะ
แต่ส่วนเบอร์สามเขาร้องเพลงเนี่ย
ถ้าเขาจะเป็นนักร้องผมผมว่าเขาไปไม่สุด
แต่ตอนที่เขาร้องงิ้วอันแรกอะ

เพราะอย่างนี้เลยนะคุณหอยวิเคราะห์แบบนี้
เอาล่ะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเฉลยกันแล้วนะครับ สาม

ใคร คืองิ้วตัวจริง

อกมาครับ หนึ่ง เอาเชิญพี่เต็กเลยดีกว่า

ข้างๆน้องมิ้วเลยครับ เอาล่ะครับ ค่ะ

คณะเดียวกันไหม สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อบิวนะครับ ก็อยู่คณะแกลั่นเกกเหล่าชุงนี่แหละครับ ของอากูเขาครับ เป็นอา
กู ทำหน้าที่อะไรในวงครับ ครับผม
ล่นดนตรีครับผม ได้ได้หมดเลยครับ เล่นได้หลายอย่างไหมครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ส่วนแนะนำตัวอีกทีครับหมายเลขหนึ่งครับ

ถ้าเกิดเขาร้องคีย์งิ้วเนี่ยเขาเป๊ะมากเลย
ถ้าเป็นร้องพวกเพลงเอ่อเพล
เพลงสากลน่ะเขาจะไม่เป๊ะเท่างิ้ว
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆ นะครับนะครับขอบคุณ น้อง เบ ล ขอบคุณครับพี่นีโน่ครับขอบคุณ บิ ว
เรามีโชว์พิเศษจริงๆมาให้ได้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด
เป็นการแสดงงิ้วประยุกต์นะครับ
เป็นตอนซุนหงอคงตามหากระบองที่มหาสมุทรตงไห่ครับผม
จากคณะงิ้วแชร์ลังเง็กเหล่าชุนไปชมกันเลยครับ
ในใต้ล่า
ของบาดาลใต้วันทา
องค์เง็กเซียนให้รักษาสมดุลทะเล
เมื่อคืนนี้ตัวข้านั้นฝันประหลาด
มีอสุนีบาตสายฟ้าฟาดไอหักแหง
มีลิงใหญ่มาปั่นป่วนกวนทะเล
คือต้มเทจนเสาหลัก นั้น หัก ล
นั่นไงข้ามาแล้ว คารวะเจ้ามังกรตงไห่
ถีเซียนต้าเซินผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์
วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ
เสาค้ำยันมหาสมุทรอาวุธี

เฮ้
เสาคำยันอาหาสมุทรอาวุธิ
วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ
เสาคำยันอาวุธิ
วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ
เสาคำยันอาวุธิ

เสาคำยันอาวุธิ
วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ
เสาคำยันอาวุธิ
วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ
เสาคำยันอาวุธิ
วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

วันนี้ข้ามาขอยืมของสำคัญ

เสาคำยันอาวุธิ

ไว้เป็นแน่แท้

ชะตาฟ้าดิน
ได้อาย เป็นคู่บุญ

องชัย เก้าตรง

ชัยในทางดี ข้าถี

สัจจะ เมื่อภาละข้า
เสร็จสิ้นในวิถี

เศสในทันที

น้อมรับทันท่านบรร

เอาหมายเลขสองค่ะ พี่

นะครับ หนึ่ง เฮ้ย

สอง สองสองสอง เฮ้ย แจ็คพอตไอ้จ๊อบเข้ารอบ และแห่ กลับเข้าสู่
เป่ายิงชุบมหาสนุกกติกาครับน้อง มิวครับ กติกาค่ะช่วงแจ็คพอต

แสนบาท และนี่คือ

เลือกไว้ และนี่ก็ห้าแผ่นป้ายที่พี่
จ๊อบเลือกไว้ อ้าวมาเลยผม

ป้ายแรกเลย

ท้ายของผม มา มาเป่า

เฮ้ย

โขทัยนะ มาสู้

มา เป่ายิงชุบ เฮ้ย

ไปไหน อายุ

มาขอให้โชคดี

ชอบ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว

เอา เอานี้ ภูเก็ต
เออ เอาแล้ว

เอานะ

มาเฮ้ย เฮ้ย ป้า เป่ายิง
ชอบ เอา
ชนะไง
ชนะ ทุกอย่าง ชนะเสมอเจอ

เอาแล้วตุ้มตุ้ม

แสนมา มา ครับ

แสนนะ ไป เออ เป่ายิง ชุบ เฮ้ย โอ้โห มี เฮ้ย
เป๋ มีเป๋อะ เอ้ย เฮ้ยถ้าสมมติ

สี่หมื่น บาท มาเฉลยกันนะครับ สุพรรณบุ
รี กระดาษอยุสุพรรณบุรี
ยา กันไกรขอน กันไก่
ก่น คอน นครศรี อ๋ อ
ธรรมราช คอน
สุโขทัย นี่
ทำไมไม่เอาอันนี้แล้ว บุรีรัมย์ กัน นี่รู้
รุงเทพ กระดาษ แม่ฮ่องสอน กระดาษ เชียงใหม่ เออ เออเออ
เสมอ กระดาษ ขอนแก่น
กรรไกรเลย แห้ง กระดาษ โอ้โห
อยๆ ไม่เป็นไรมิ้ว คอน กระดาษ
เก็ต คอน
เอาแต่ถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับโอเคโอเค
ดารามหาสนุกของเราทั้งสองท่านตอนนี้

ขอบคุณน้องๆกองเชียร์ที่น่ารักทุกคนนะครับ
ขอบคุณพื้นที่ก็คือมหาลัยธรรมศาสตร์
นะครับโดยเฉพาะศูนย์กีฬาแห่งนี้นะครับ

ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนที่มาสร้างสีสัน
สัปดาห์หน้ายังพบกับเราอยู่นะครับ

ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรายการรถมหาสนุกวันนี้สวัสดีครับ